ไปดูบรรยากาศสงกรานคุณผู้ชมก็มีหลายที่ครับ
ทั้งเรื่องของสงการสะพานมอนแล้วก็สงการถนนข้าวเหนียว
ไปเริ่มดูบรรยากาศสงกรานสะพานมอนก่อนบรรยากาศดีมาก
คือใครไปนะแล้วก็ไปทำบุญตักบาทตอนเช้า
และที่สำคัญนะถ้าไปใส่ชุดแบบพื้นเมืองของเขานะมันดีมากเลยนะ
อากาศดีบรรยากาศดีทำบุญตักบาตรอานี่
เอาแป้งแบบแปะที่แก้มด้วยนะ

แล้วก็ชุมชนชาวมอนบ้านวังกะนะครับพื้นที่หมู่สองตะบนหนองลู
อำเภอสังขระบุรีที่กาญจนบุรีนะครับคนไปเยอะเลย
ตอนเช้าก็มีการใส่บาทวิถีมอนแล้วก็ไปชิมอาหารพื้นเมืองกัน
เสร็จปุ๊บก็ไปเดินเที่ยวไปดูของที่มรลึกกัน
เดินชมสะพานบรรยากาศยามเช้าแบบนี้

บางคนก็จะไปเช่าชุดมาใส่กันนะครับ
นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เข้ามาเป็นครอบครัวนะครับ
แล้วก็มีกลุ่มแรงงานชาวเมียนมาบ้าง
ที่เป็นเชื้อสายมอนเขาก็ไปนะฮะเดินทางไปเที่ยวนะครับ

ถ่ายภาพถ่ายนี่อุ้ยแต่งตัวสดใสเลย
ดูแก้มดิเขาขาเอาแป้งแป้งไปทา

คือเขามีแรงงานชาวเมียนมาที่เขาไม่สามารถเดินทางกลับบ้าน

บรรยากาศการเล่นน้ำที่นี่ก็เล่นน้ำกันนะฮะ

แล้วก็อากาศค่อนข้างจะร้อนเพราะว่าเกือบสี่สิบองศาเลย
ก็มีพระสงฆ์มาพรมน้ำมนต์
เสร็จปุ๊บชาวบ้านก็ร้องรำทำเพลงเล่นน้ำกันแบบนี้นะครับนะฮะ
เอาจากกาญจนบุรีไปดูขอนแก่นกันหน่อยนะครับ
นะฮะถนนข้าวเหนียวนี่คลื่นมนุษย์

คุณบอมอภิวัตก็ไปรายงานสดจากที่นี่ด้วย
ก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันนี่แหละนะฮะ
ก็มีทั้งคนไทยคนต่างชาติไปร่วมกัน
ก็เป็นการรีเทิร์นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ

เทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวประจำปี
สองพันห้ามร้อยหกสิบหก เมื่อคืนคลื่นมนุษย์

สร้างประวัติศาสตร์ร่วมกันประมาณสัก หนึ่งแสนแปดพัน กว่าคน

เขาก็เล่นกลับไปกลับมาอยู่สามรอบ
แต่ละรอบทุกคนจะนั่งลงยืนขึ้นนั่งลงยืนขึ้นแบบนี้นะฮะ
สุดท้ายประธานเขาก็จะมีการเริ่มกระโดดก่อน
ส่งกลับไปส่งกลับมาตั้งแต่บนเวทีไปถึงนู้นสุดถนนนู่นแหละครับ
นะฮะบรรยากาศก็สนุกสนานคึกคลื้นนะฮะ
ทุกคนก็ให้ความร่วมมือแล้วก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเก็บภาพ
บรรยากาศเอาไว้กับถนนข้าวเหนียวสงกราน
มันชอบจังเลยสงกรานปีนี้เราได้เห็นความสนุก
เห็นรอยยิ้มของคนไทยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่เพราะว่าซบเซามาสามปีแล้วนะคะ

เนี่ยโอ้โหสวยมากน่าไปเที่ยวนะคะครับ